ตามความคืบหน้ากับเหตุที่เป็นเหตุอุกอาจนะ
กราดยิงในร้านหมูกระทะ

เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านหมูกระทะให้เห็นเลยนะ
คนก่อเหตุบุกเข้ามาโอ้โหถือปืนกันมาด้วย
ถูกต้องแล้วก็คนก่อเหตุนี่คือเป็นลูกตำรวจไงคะคุณผู้ชม
ก็เลยมีคำถามลูกตำรวจแล้วไงกลางได้ขนาดนี้หรือเปล่า
แต่บางคนบอกว่าอย่าไปโทษพ่อเลยดูตัวลูกเอาละกัน
แต่ว่าเมื่อวานนี้พ่อนี่ฮิ้วตัวลูกชายนะมามอบตัว

เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมตอนประมาณ สิบโมงสี่สิบเจ็ด นาที

ใช่ค่ะคือเขาขับกระบะขาวมามาจอดหน้าร้าน
ร้านนี้ชื่อมาเฟียหมูกระทะอยู่ที่อำเภอเมืองตรัง
แล้วถือปืนมามายิงยิงที่ว่าเนี่ย
มันเป็นการยิงขู่ขึ้นฟ้านะ
ดูพนักงานผู้หญิงสิ ที่กำลัง ทำความสะ วิ่งหนีสิคะ

ตกใจแล้วมันมีประโยคนึงที่เขาตะโกนถามไง
ทีนี้ทุกคนในร้านเขาก็พยายามที่จะแบบเจรจากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นี่คือนายคิงนะคนนี้ลูกตำรวจนะ

เพราะว่าคนที่เขามีเรื่องด้วยคือพ่อครัวของร้านนี้

กลุ่มผู้ก่อเหตุเดินมาอีกแล้วก็มีชายเสื้อขาวอีกคน

โอ้มากันเท่ากับสองกระบอก
สามคนแล้วก็รายงานข่าวบางสำนักก็บอกว่ามากันหกคน
เพราะว่ามีชายชุดดำอีกสามคนมาสมทบอีก

เขาก็พาตัวนายคิงแล้วก็พวกออกมา

บอกว่าน้องน้องเกรงใจพี่บ้าง

ก็เดินออกมาจากร้านนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องฟังในคิงด้วยเหมือนกันนะ

อย่างที่บอกว่าพอรู้ว่าเป็นลูกตำรวจ

แล้วก็สังคมก็กดดันให้ผู้เป็นพ่อที่เป็นตำรวจ

นี่ไงพ่อสวมหมวกสองใบหมวกใบหนึ่งเป็นพ่อ
หมวกใบหนึ่งเป็นตำรวจแต่เมื่อวานนี้ค่ะ

หรือว่าหมวดคมตำรวจสพปะเหลียน

เอาตัวลูกชายค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ย
คือนายคิงหรือว่านายสรรยูชูบัว

อายุ ยี่สิบแปด ปี กับอีกคนนึง

เขาใส่เสื้อเขียวแบบเทา
เนี่ยนะคะชื่อว่านายปัทวี

ก็มีของกลางด้วยคืออาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีปืนลูกซองยาวชนิดบรรจุกระสุนอีกห้านัดหนึ่งกระบอก

ทีนี้พ่อก็เอาตัวลูกชายกับเพื่อนลูกชายมามอบตัวที่สพเมืองตรัง
ทีนี้ตัวในคิงเสื้อดำนี่นะคะแมสดำเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าปกติผมกับเพื่อนเนี่ยนะจะมากินข้าวที่ร้านเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านหมูกระทะเป็นประจำ เอ ครับ
ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อครัวของร้านเนี่ยเขาจะแสดงพฤติกรรม
เป็นพฤติกรรมก้าวร้าวเอายังไงบ้าง
นายคิงเอารถมาจอดที่หน้าร้านหมูกระทะนะแล้วเดินข้ามไปกินข้าวที่นู่น
แต่ว่ามาจอดทีไรก็เจอพ่อครัวของร้านหมูกระทะเนี่ย
โอ้โหกระแนะกระแหน่หรือว่าพูดจาไม่ดีใส่
ถอดเสื้อโชว์รอยสักตวาดใส่คือเหมือนกับด่าลอยแบบนี้
คือแต่ว่าแต่ว่าคนคนที่ร้านเขาก็แบบนี้นะ
คือถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของร้านแล้วคนมาจอดหน้าร้านแล้วเดินไปกินข้าวฝั่งตรงข้าม
มันก็ต้องมีความรู้สึกบ้างแหละ ที่ร้านจะรู้สึกไงอะ
แต่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาโดนพ่อครัวคนนี้โอ้โหทำแบบนี้บ่อย
บ่อยแต่ทีนี้ฟางเส้นสุดท้ายมันอยู่ตรงไหนล่ะพี่บุ๊ค
คือฟางเส้นสุดท้ายมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้วันเกิดเหตุอะ
ก็มาจอดหน้าร้านหมูกระทะนี่แหละกำลังจะเดินข้ามไปกินร้านอาหารตามสั่งตรงข้าม
แต่ปรากฏว่าโดนตะโกนด่าแม่

ส่วนตัวในคิงเนี่ยนะขับรถกลับบ้านขับไปไกลนะบ้านเขาอยู่ห่างจากร้านตรงนี้ยี่สิบกิโลนะคะ
ไปเอาปืนของพ่อสองกระบอกมาก่อเหตุ
แต่ตอนแรกคือเขาก็บอกเลยนะว่าผมตั้งใจจะมาแค่ขู่เท่านั้นเอง

ใช่ค่ะ ว่าถือปืนเข้ามาในร้านแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ฝากฝั่งเจ้าของร้านเจ้าของร้านคือคุณน้องนางสาวทิพพาดาใจตรง
อายุสามสิบสี่ปีบอกแบบนี้ค่ะว่าโอ้โหนี่เกิดผลกระทบหนักมากนะ

เขาบอกว่าคิดดูสิลูกค้าปกติร้านมาเฟียหมูกระทะ
บุฟเฟ่ปิ้งย่างทะเลเผาเนี่ยขายดีมากนะคุณ
วันหนึ่งเนี่ยนะคนมาเนี่ยเป็นร้อยโต๊ะนะคะ

ใช่ค่ะแล้วปกติรายได้เนี่ยวันหนึ่งแบบสี่ซาห้าหมื่น
ยิ่งวันหยุดนะ เจ็ดหมื่น นะคะรายได้ต่อวัน
ทีนี้พอมาเกิดเหตุว่ามันมีเหตุยิงแบบนี้เนี่ยนะ
กลายเป็นว่าลูกค้าจากวันละร้อยโต๊ะเนี่ยนะ
ลดลงไปเหลือสิบกว่าโต๊ะเท่านั้นเองอะ ครับ

ห้าหมื่นเหลือประมาณแบบสองหมื่นไม่ถึงเลยด้วยซ้ำเนี่ย

ถ้าเกิดว่าตำรวจตรังปิดคดีนี้ไม่ได้เนี่ย
ทางร้านบอกว่าฉันนี่แหละจะเป็นฝ่ายปิด
ก็คือร้านก็คงจะไปเองไม่ไหวแล้วลูกค้ากลัวไงคะ
คือตอนที่เธอให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ก่อนที่นายคิงจะมอบตัวนะ
เธอก็บอกว่าโอ้โหกลัวกลัวคดีจะไม่คืบนะ

แต่ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจว่าทางร้านเอง
ทางเจ้าของร้านอย่างเธอแล้วก็แฟนของเธอ
ที่เป็นผู้ชายที่ออกมาห้ามปรามเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าไม่ได้มีเรื่องกับกลุ่มนายคิง

ขอให้ลูกค้าเข้าใจนะฮะ
แล้วก็ทางตัวเจ้าของร้านเนี่ยนะคะคุณน้องบอกด้วยบอกว่า
พ่อป่วยป่วยเป็นโรคหัวใจ
ยืนคุยกับพนักงานอยู่แล้วพอมีเสียงปั้งปั้งปั้งขึ้นมาเนี่ย
ตกใจพ่อเอามือกุมหัวใจวิ่งหนีตาย
ยังโชคดีนะที่พ่อไม่ได้หัวใจวายตายไปด้วยค่ะ
แต่ว่าเธอยังรู้สึกผิดนะคุณน้องยังรู้สึกผิด
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเธอวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อน

เธอเลยบอกว่าโหทิ้ง พ่อไว้แบบ มันเป็นสัญชาตญาณ
เหตุการณ์นั้นจังหวะนั้นทุกคนก็ต้องหนีตาย
ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนพอได้ยินเสียงปืนรัวแบบนี้นะคะ
ทีนี้เรื่องคดีเอาจะยังไงต่อ

ถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นลูกตำรวจก็ตาม
ตัวผู้เป็นพ่ออย่างร้อยตำรวจตรีพิพัฒน์ชัยยืนยันนะ
ผมเป็นนายตำรวจอยู่ในราชการมาสามสิบกว่าปี

จะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย

ผิดไม่มีการปกป้องแม้ว่าจะเป็นลูกตำรวจก็ตาม
ทีนี้เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพเมืองตรัง
ก็แจ้งข้อกล่าวหากับในคิงแล้วก็เพื่อน
ก็คือพกพาอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

แล้วก็ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรด้วยนะคะ